สวัสดีครับนี่คือไทยรัฐเจาะประเด็นกับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์ครับวันนี้พฤหัสบดีที่หกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดครับเราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับที่จันทบุรีมีชายคนหนึ่งขี่จักรยานยนต์พุ่งชนรถตู้โดยสารที่กำลังจะเลี้ยวเข้าซอยทำให้ได้รับบาดเจ็บนะครับ

ดี จะโทรศัพท์แจ้งกู้ชีพเข้าช่วยเหลือ อุบัติเหตุดังกล่าวเกิดขึ้นบริเวณปากทางเข้าซอยหลังแขวง ถนนท่าหลวงอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี
เจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือนายปานเดชาประชุมเวศอายุ สามสิบแปด ปี
คนขับขี่รถจักรยานยนต์ที่ได้รับบาดเจ็บมีเลือดออกตามใบหน้า
นอนอยู่กลางถนนและเร่งนำส่งโรงพยาบาล
และรถตู้โดยสารร่วมบขสสีขาวคู่กรณี ด้านข้างรถมีร่องรอยถูกชน พังเสียหายเช่นกัน
คนขับรถตู้โดยสารระบุว่าก่อนเกิดเหตุกำลังเลี้ยวเข้าซอย
เพื่อไปเข้าคิวที่สถานีขนส่งผู้โดยสารและได้เปิดสัญญาณไฟเลี้ยวชัดเจน
แต่ไม่ทันระวังว่ามีรถจักรยานยนต์ขี่มาทางตรงจึงเกิดอุบัติเหตุขึ้น
ไม่ทันได้เบรกแล้วเบรกไม่ทันแล้ว ก็มันไม่ทันแล้วผมพยายามจะเร่งให้มันเร็วใช่ไหมให้มันพ้นอะไม่พ้น
ตอนนั้นมีผู้โดยสารไหมของเรา เออแล้วเราจะไปไหนครับเนี่ย อ๋อเข้าเข้าเข้าคิว ไม่มี ไปขนส่งนะเข้าคิวก็รถผมวิ่งมันวิ่งมาแล้วโอ้โห มาพอเลี้ยวมาหน้าเห็นพอตกใจเลยมา อ๋อแต่ก่อนนะมีมีรถเก๋งจอดอยู่แล้ว
อยู่ข้างขวานู่นน่ะเขาเบรกให้ไงก็รถผมเปิดไฟเลี้ยวแล้วรถก็ติดไฟแดงเขาก็เปิดจอด
ตำรวจสพเมืองจันทบุรีเชิญนายสมควรคนขับรถตู้โดยสาร
ไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพักและเตรียมสอบปากคำผู้บาดเจ็บ
เพื่อหาสาเหตุที่เกิดขึ้นอีกครั้ง
เจ้าหน้าที่ใช้รถกระเช้ายกขึ้นไปบนป้ายทางเข้าหมู่บ้านท่าสองคอน
ตำบลท่าสองคอนอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม
เพื่อนำร่างชายคนหนึ่งที่อยู่ในสภาพไหม้เกรียม
ห้อยหัวลงมาและส่วนขายังติดกับโครงเหล็กของป้าย

ซึ่งป้ายทางเข้าหมู่บ้านดังกล่าวมีความสูงประมาณสิบเมตร
ใกล้กันมีสายไฟแรงสูงพาดผ่าน
เจ้าหน้าที่ต้องใช้เชือกผูกกับร่างผู้เสียชีวิต

ผู้เห็นเหตุการณ์ระบุว่าผู้เสียชีวิตคือนายโชควินัยบัวลาดอายุ สี่สิบเก้า ปี
เจ้าหน้าที่อบตท่าสองคอน
ก่อนเกิดเหตุผู้เสียชีวิตปีนขึ้นไปบนป้ายทางเข้าหมู่บ้านเพื่อติดทงประดับ
แต่เสาทงพาดเกี่ยวโดนสายไฟฟ้าแรงสูง
ทำให้ถูกไฟฟ้าช็อตเสียชีวิตไปต่อหน้าต่อตาเพื่อนร่วมงาน

ขับไปตามถนนกาญจนวนิชสายสะดาวหาดใหญ่
ตำบลคลองแงะอำเภอสะดาวจังหวัดสงขลาด้วยความเร็ว
และขับปาดหน้ารถคันอื่นไปมา
โดยรถเจ้าของคลิปก็ขับตามไปอยู่ไม่ห่าง
แต่เมื่อมาถึงด่านตรวจสพคลองแงะ
บริเวณป้อมตลาดใต้ในเขตเทศบาลเมืองคลองแงะ รถกระบะ
คันดังกล่าวได้จอดอยู่ไหลทาง แต่ขณะที่ตำรวจเดินไปหา คนขับกลับเลี้ยวรถปีนข้ามเกาะกลางถนนไปอีกฝั่ง
ตำรวจสายตรวจที่ขี่รถจักรยานยนต์ตามมาจึงใช้อาวุธปืนยิงล้อยางหวังหยุดรถ
แต่สุดท้ายก็สามารถขับหลบหนีย้อนกลับไปทางอำเภอสะเดาอย่างลอยนวล
เหตุการณ์ระทึกนี้สร้างความตกใจให้กับผู้ใช้รถใช้ถนน

หลังเกิดเหตุพันธ์ตำรวจเอกวิโรธนวลแก้ว
ผู้กำกับการสพคลองแงะชี้แจงว่า
ช่วงบ่ายวานนี้เจ้าหน้าที่ได้รับการประสาน

การกระทำความผิดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์
ให้ช่วยสกัดจับรถกระบะคันดังกล่าว
ซึ่งต้องสงสัยว่าเป็นรถขนน้ำมันเถื่อน
ซึ่งขับหลบหนีการจับกลุ่มมาจากพื้นที่อำเภอสะดาว
เมื่อมาเจอด่านตรวจพยายามขับหลบหนี

และยืนยันว่าเหตุการณ์นี้
ไม่มีรถของชาวบ้านได้รับความเสียหายแต่อย่างใด